กระแสออกมาว่าทางบริษัทมีการปิดข้อมูลที่มีพนักงานติดเชื้อโควิดเสียชีวิตนะคะว่าอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงอะคะ

ว่าเราไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาที่จะปกปิดข้อมูลนะครับ
เนื่องจากว่าพนักงานขับรถของเราท่านเนี้ยเอ่อ
เป็นพนักงานหญิงนะครับกับรถสายหนึ่งสี่ศูนย์เบอร์ข้างหลังเนี่ยนะครับ

คือเขาเขาทำงานมาทำงานกับเรา
เริ่มต้นวันที่สิบหกมีนานะครับ
แล้วก็วันที่ยี่สิบสามเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีอาการไม่สบาย
แต่ว่าเราก็วัดไข้เขาก่อนเข้าทำงานตลอดนะครับ
หลังจากนั้นก็ทำงานถึงเรากับเราถึงวันที่หนึ่ง
เมษาวันที่สองก็เป็นเวรพักของเขา
แล้ววันที่สามเขาก็ไปไปพบแพทย์แล้วครับ

แต่เราวัดไข้เขาได้สามสิบแปดองศา
เราก็งดบัตรหน้าที่เขาไม่ให้เขาทำงาน

หลังจากนั้นวันที่สี่เอ่อทางโรงพยาบาล ทหารเรือเนี่ย

ทั้งหมดทั้งสองคันเนี่ยเบอร์สามห้าและเบอร์สิบสามเนี่ยเอ่อมาตรวจ เราก็ส่งพนักงานทั้งหมดสิบแปดคนไปตรวจนะครับในเก้าคนแรกเนี่ย
มีพฤติกรรมที่ใกล้เคียง
สัมผัสกับ พนักงานที่ป่วย

ก็ให้พักรักษาตัวสิบสี่วัน
จะครบกำหนดพักวันที่สิบเก้านี้นะครับ
แล้วก็อีกเก้าคนเนี่ยก็

ในปัจจุบันนี้เราก็ตรวจสอบแล้วก็
ลองถามอาการของพนักงานที่ถูกกักตัวสิบสี่วัน

ทีนี้เราก็ทราบข่าวเขาเสียชีวิตวันที่สิบสองนะครับ
เวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ
วันนี้เราก็ประสานขอใบรับรองแพท
เราเพิ่งได้ใบมรณบัตรการตายเนี่ย

ในใบการตายเขาบอกว่าเสียชีวิตด้วยอาการปอดติดเชื้อนะครับ
ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นเป็นจากโควิดนะครับ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ปกปิดข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แต่ว่าเราไม่ได้รับการยืนยันว่าเขาป่วยกับโควิดเลยนะครับ
คือเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าพนักงานท่านเนี้ย
เพิ่งเดิมเขาเป็นพนักงานของเรา
แล้วเขาก็ได้เว้นวักไปจากเรื่องส่วนตัวนะครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมาทำงานกับเราวันที่สิบหกนี้นะครับสิบหกมีนานี้
ก็เลยเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้เรียกเข้ามาสัมภาษณ์อะไรนะครับ
แต่ว่าเราสังเกตอาการพนักงานทุกคนนะครับ
แต่ว่าวันที่สามเนี่ยไข้เขาสูงเราก็เลยไม่ให้เขาขึ้นทำงานนะครับ
แต่ว่าตัวนี้ก็คือไม่ทราบเลยว่าตัวพนักงานคนนี้เขาติดได้รับเชื้อมาจากใครยังไงอะ คือในเบื้องต้นเนี่ยเอ่อ
เราเราตรวจสอบในพื้นที่พนักงานทั้งหมดในในในเขตของเรานะครับก็ไม่มีภาวะสุ่มเสี่ยงหรือภาวะติดเชื้อนะครับ
เราก็คาดได้ว่าเขาต้องขอโทษว่าต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่เขาที่เขาติดมานะครับ
ซึ่งอันนี้เราก็จะคุยกับญาติเขาอีกทีนึงว่าเขาติดมาที่ไหนนะครับ เพราะว่าพนักงานประจำรถของเราก็
ตอนนี้ถ้าจะพูดชัดเจนวันที่สิบเก้าเนี่ยก็จะพ้นแล้วก็จะรู้ว่าเอ่อถ้ามีความสุ่มเสี่ยงจากรถเราเนี่ย
เราก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้เขายังแข็งแรงดีนะครับ
ก็ยังยังยังยังไม่ให้มาทำงานนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มานี่ก็คือผู้เสียชีวิตนี่ก็เขาเขาก็ทำงานมาทุกวันถึงวันที่สาม
เอ่อตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามเขามาทำงานถึงวันที่หนึ่ง
เป็นวันสุดท้ายนะพอวันที่สองเป็นเวรหยุดเขา
แต่ว่าช่วงที่เข้ามาทำงานเนี่ยเราก็ตรวจวัดไข้เขาปกตินะครับ
อุณหภูมิเขาไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับเราก็ต้องให้เขาทำงานเพราะว่าไม่มีอาการที่สอให้เห็นว่าเขาป่วยนะครับ
จนกระทั่งวันที่สามอะเขาไปมากับเราเราวัดอุณหภูมิได้สามสิบแปด
เราก็เลยไม่ให้เขาทำงาน พอไม่ให้เขาทำงานก็เขาก็ไปหาหมอวันที่สี่ก็ลงมาก็มารับตัวไปครับ
ประมาณนี้ครับ แล้วในส่วนของ พนักงานที่ถูกกักตัวอีกกี่คนคะสิบสี่คนใช่ไหมคะที่ที่ว่าถูกนำ ตัวไปเอ่อสิบสี่วัน
เนี่ยเก้าคนนะครับ เก้าคนเนี่ย
ตอนนี้ทุกคนก็แข็งแรงดีนะครับเราก็สอบถามอาการอยู่ทุกวันนะครับ
ทุกคนก็ยังไม่มีภาวะสุ่มเสี่ยงอะไรเดี๋ยวจะรอพ้นอีกทีก็วันที่สิบเก้าเนี่ย
ครบสิบสี่วันนะครับ แปลว่า
คนนี้ไม่ได้มีผลเป็นห่วงไม่ได้มีผลเป็นมีเชื้อโควิด อยู่ด้วยใช่ไหมใช่ครับ

ประชาชนที่เขาใช้บริการกับ อ่าพนักงานคนที่เสียชีวิตตรงนี้นี่ทางบริษัทจะแจ้งหรือว่าจะดำเนินการยังไงต่อในส่วน
นี่ทางทางทางสำนักงานใหญ่ทางผู้ในการท่านท่านให้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วครับ
ในเรื่องของของภาวะท่านผู้โดยสารที่ขึ้นใช้บริการลำดับที่หนึ่ง
ถ้ามีอาการไอหรือมีการไข้ให้พบแพทย์ของเราทางทางส่วนกลางได้ได้

ตรงนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมคะที่ว่าพนักงานคนนี้อาจจะมีการแพร่เชื้อให้กับผู้โดยสารที่เขา
แต่ผู้โดยสารกลุ่มนี้นี่คือเขาไม่รู้ว่าพนักงานมีเชื้อ มันจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อ

คิดนะครับเราเราเราดูที่พนักงานประจำรถที่เขาขึ้นด้วยทุกวันนะครับ
ตอนนี้พนักงานประจำเราก็ยังแข็งแรงดีนะครับ
พนักงานประจำรถก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเขามากที่สุดนะครับ
ตอนนี้ทั้งทั้งเก้าคนที่ใกล้ชิดกับเขาเนี่ยก็ยังยังปลอดภัยแข็งแรงดี
ไม่มีวัดติดเชื้อนะครับผมเชื่อว่าเอ่อถ้าพนักงานของเราปลอดภัย
ผู้โดยสารคงปลอดภัยครับ
ครับผม ยืนยันว่าผู้โดยสารน่าจะปลอดภัย แต่ในส่วนของรถที่ตัว ผู้ที่เสียชีวิตเขาใช้ในตอนนี้ยังมีการให้บริการอยู่หรือว่าหยุด ครับผม อ๋อ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งในสองคันนี้เราเราหยุดให้บริการเลยนะครับ
แล้วก็เราก็พ่นฆ่าเชื้อเราก็จอดตากแดดเราเราจะไม่นำมาวิ่งจนกว่าเอ่อ
สภาวะเชื้อโรคนี้จะหมดไปนะครับ เนื่องจากว่าเวลานี้เราประชาชนออกใช้บริการน้อย
เราก็ให้บริการเดินรถของเราวันธรรมดาเราวิ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็วันหยุดแล้วเราวิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราพนักงานของเราที่มีอยู่
แล้วก็สลับกันหยุดนะครับเพื่อเขาจะได้ ไม่ไม่มารวมกัน
นะครับเราจะใช้พนักงานในอัตราเท่าที่จำเป็นนะครับ แล้วก็หมุนเวียนสลับกันหยุดครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ฝากถึงประชาชนทุกท่านนะครับที่ใช้บริการขสมก ทั้งแปดเขตการเดินรถของเรานะครับ
ก็ขอยืนยันว่าวันนี้เราขอสมกรมีมาตรการ ในการรักษาความสะอาดของรถ
รถปรับอากาศผ้าม่านแล้วก็เครื่องแอร์เนี่ยเราซักทำความสะอาดนะครับ
แล้วก็เรามีการพ่นฆ่าเชื้อแล้วก็เช็ดแอลกอฮอลทุกเที่ยวทุกรอบนะครับ
ก็อยากให้ประชาชนมั่นใจในการใช้บริการของรถขสมกครับ